ไอเดียเก๋นะคะสำหรับจักรยานยนต์ความคิดใหม่ใช้พลังงานจากสนามแม่เหล็ก
ซึ่งก็เป็นผลงานของอาจารย์แล้วก็นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
นี่ค่ะคือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะที่นายไพรรัตน์สำลีหัวหน้าแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์
วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย ตำบลสารจิต อำเภอศรีสัชนาลัย
ได้คิดค้นแล้วก็ผลิตให้วิ่งด้วยเครื่องกำเนิดพลังงานจากสนามแม่เหล็กต้นแบบเป็นผลสำเร็จนะคะ
โดยจักรยานยนต์คันนี้ก็สามารถวิ่งได้จริง แล้วก็ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่
จนได้รับ สาม รางวัลชนะเลิศนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาแล้วด้วยนะคะ
โดยนายไพรัตน์ค่ะได้เปิดเผยถึงแรงบันดาลใจในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้
บอกว่าเกิดจากการคิดว่าพลังงานที่มีแล้วก็ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีข้อจำกัดอยู่ทั้งสิ้น
ทั้งน้ำมันแล้วก็ก๊าซใช้แล้วจะหมดไป หรือว่าโซลาร์เซลล์ตอนกลางคืน
หรือว่าเวลาที่มีเมฆบางแสงอาทิตย์เนี่ยก็ไม่สามารถใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้นะคะ
ก็มีข้อจำกัดเยอะรวมไปถึงพลังงานกังหัน ถ้าพื้นที่ที่ไม่มีลมพัดก็ใช้ไม่ได้
ก็เลยนี่แหละค่ะคิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้หลักการของคั่วแม่เหล็ก
ที่ขั้วเหมือนกันจะผลักกัน ขั้วต่างกันจะดึงดูดเข้าหากัน
ก็เลยคิดออกมานะคะประดิษฐ์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานแม่เหล็กชิ้นนี้ขึ้นมา
โดยก็ใช้หลักการเดียวกัน ซึ่งสามารถขับขี่ได้ปกติอยู่ที่ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

ใช่ถือว่าโอเคเลย เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะอาครับ
ขณะวิ่งหรือว่าจอดไว้เฉยๆ ก็ยังสามารถชาร์จไฟในตัวเองได้ตลอดเวลาไม่มีหมดสิ้น ไม่มีข้อจำกัด
ที่สำคัญเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ปล่อยก๊าซพิษ ไม่มีมลภาวะทางเสียง
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังปรับปรุงพัฒนาเพื่อส่งเข้าไปแข่งขันในระดับชาติปีหน้าอีกด้วย
ขณะนี้ก็ได้ยื่นเรื่องเพื่อที่จะจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะที่นายสุชาติชาติวันนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย
ซึ่งทางวิทยาลัยก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ ครับ
ชื่นชมนะฮะสมองแล้วก็ฝีมือของน้องนักศึกษาด้วย
เก่งมากเด็กไทยนี่ไม่เคยแพ้ใครเลยนะฮะ